คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
เจ้าลูกควายนะคุณลูกควายมันตกลงไปในบ่อ
แล้วบ่อนี้น้ำมันลึกสี่เมตร
เป็นบ่อไม่กว้างนะคุณนะเป็นเหมือนบ่อปูน
ปรากฏเจ้าหน้าที่คิดหาวิธีจะทำยังไง
ถึงจะช่วยลูกควายออกมาจากบ่อลึกนี้ได้

ถ้าเราไม่ถูกไปดูวิธีของเจ้าหน้าที่นะครับ

มันใช้เวลาอยู่นานนี่ตั้งแต่นี่

พอรถน้ำมาก็ลากสายไปที่บ่อปูนความลึกสี่เมตรนะฮะ

ทำไงดีเอาเชือกคล้องแล้วดึงคอมัน

ดิฉันก็คิดแบบนั้นนะว่าจะต้องเอาเชือกคล้อง
ต้องเอารถเครนต้องเอาอะไรดึงต้องอะไรยกหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ค่อยเติมน้ำเข้าไป

ระดับน้ำมันก็ดันตัวควายให้ลอยขึ้น

มันตีขาลอยขึ้นมาตามน้ำที่เติมลงไปในบ่อลึกสี่เมตรนี้นะฮะ

อย่างเลยนะที่มันขึ้นมาได้ก็คือหนึ่งระดับน้ำมันสูงด้วย
และสองแรงดันน้ำที่มันช่วยดันตัวมันแล้วก็ตัวมันเองนี่แหละค่ะ

ถ้าเป็นเราถ้าเป็นคุณอริยา ไปเจอควาย ตกบ่อคุณทำไง?ดิฉันคิดไม่ถึง
ไม่งั้นดิฉันก็อาจจะต้องเอาขุดไงขุดบ่อนั้นให้มันกว้างกว้าง

เออนะฮะคือเจ้าของควายนะฮะบอกแบบนี้ครับ
เจ้าของควายบอกว่านี่ยังมีเจ้าของควายอยู่นิดนึงนะ
บอกผมเลี้ยงควายแบบปล่อยไล่ทุ่งไว้สี่ตัวนะ
ช่วงเย็นกำลังไล่ต้อนควายกับคอกปรากฏลูกควายหายไปไหนหนึ่งตัว
ไม่กลับคอกสักทีเจ้าของควายก็เลยไปตามสุดท้าย
ตกลงไปในบ่อก็ต้องให้กู้ภัยมาช่วยนะครับ
อันนี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สามตำบลเกาะหวาย